สถานการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
คือเป็นเหตุของอุบัติเหตุนะคะรถทัวร์เสียหลักพลิกคว่ำ
เหตุเกิดที่คลองหลวงในจังหวัดปทุมธานีนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึงหกรายด้วยกัน
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บกว่าห้าสิบคน
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องกู้ซากรถออกมาจากพื้นผิวการจราจร
ส่วนผู้เสียชีวิตนะคะล่าสุดญาติก็เดินทางเข้ารับศพด้วยความโศกเศร้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเป็นเหตุการณ์รถทัวร์สายกรุงเทพพนมไพรในจังหวัดร้อยเอ็ด
เสียหลักพลิกคว่ำนะคะในพื้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหกรายบาดเจ็บห้าสิบคน
หลังเกิดเหตุตำรวจภูทรคลองหลวงพร้อมด้วยนายพิสิทธิ์จันกล้า
ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงปฐุมธานี
และนายชเยศนะคะทรัพย์เหมาขนส่งชำนาญการปทุมธานี
เขาก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
โดยนายชเยศเนี่ยนะคะขนส่งชำนาญการปทุมธานี
เขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าอุบัติเหตุครั้งนี้ถือเป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่
ที่เกิดขึ้นในจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งปีที่ผ่านมาผ่านปีใหม่มาได้เพียงไม่กี่วัน
แล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตในครั้งนี้ด้วย
ส่วนรถทัวร์คันเกิดเหตุก็ได้ให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบไมค์แล้ว
ปรากฏว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยวิ่งด้วยความเร็ว เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โดยมีที่นั่งทั้งหมด สี่สิบหก ที่นั่ง
จะต้องไปตรวจสอบอีกครั้งค่ะ

เพื่อให้รถเคลนมายกรถที่เกิดอุบัติเหตุออกจากถนน
ก็ทำให้การจราจรเนี่ยติดขัดเป็นบางช่วงด้วยนะคะ ส่วนผู้เสียชีวิตทั้งหกรายเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนำส่งนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อชนะสูตรพลิกศพโดยญาติของผู้เสียชีวิตก็ได้เดินทางมาขอรับศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดของตัวเองค่ะ